มาถึงช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจาย
เมื่อสักครู่คุณโปรยเอาไว้เรื่องของรถยนต์หรู

แต่มีคำถามว่ารถหรูนั้นที่ถูกกฎหมายเขามีมามีไปอย่างไร
แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่มีการลักลอบเข้ามาอย่างผิดกฎหมายก็มีเหมือนกัน

เส้นทางของขบวนการเหล่านี้เป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพครับ

ตอนนี้รถหรูซุปเปอร์คาร์ จะหายออกไปจากท้องถนนหน่อยครับ
เอาไปจอดไปแอบไว้ตามคอนโดมั่งไปซ่อนไว้ที่โน่นที่นี่มั่ง
เพราะว่าเขากำลังเอาจริงเอาจังในการตรวจ เพื่อพิสูจน์ความถูกต้อง
ว่ารถที่นำเข้ามานั้น เอาเปรียบประชาชนหรือเปล่า
เอาเปรียบสังคมหรือเปล่าหนีภาษีเข้ามาหรือเปล่า
เอามาจดทะเบียนผิดผิดถูกถูกหรือเปล่าปัญหาเยอะเลยครับ
ผมเคยตั้งคำถามไปกับกรมสอบสวนคดีพิเศษว่า
ช่วยตรวจสอบแล้วจำแนกออกมาให้ชัดเจนได้ไหม
ว่ารถที่นำเข้าเหล่านี้ ถูกต้องเท่าไหร่
อยู่ในระหว่างการพิสูจน์เท่าไหร่ ที่ผิดมีเท่าไหร่
คำตอบมาจากกรมสอบสวนคดีพิเศษในระดับหนึ่งแล้วครับ
กว่าคัน
กว่าคันเนี่ยเป็นรถหรูซุปเปอร์คาร์เสียห้าร้อย สี่สิบแปดคัน

นอกนั้นก็เป็นรถยี่ห้ออื่นทั่วไปซึ่งก็ใช้วิธีการจดประกอบกันเข้ามา

ในบรรดาห้าร้อยสี่สิบแปดคัน

ผิดเท่าไหร่ถูกเท่าไหร่
ปรากฏว่าในบรรดาห้าร้อยสี่สิบแปดคันเนี่ย
มีสองประเภทครับที่นำเข้ามา

คือผิดมาตราหกตามพรบศุลกากร

นำเข้ามาในรูปแบบอะไรรถยนต์เก่า
โดยผู้นำเข้ารายเดียวกันแยกเครื่องและตัวถังมาคนละคราว
แต่เจตนาที่แท้จริงแล้วต้องการนำมาประกอบเป็นรถทั้งคัน
และเมื่อนำเข้ามาแล้วก็นำมาประกอบให้ครบชุด
สมบูรณ์เหมือนตอนรถอยู่ต่างประเทศ
ซึ่งถือว่าเจตนานำเข้ามาในลักษณะครบสมบูรณ์
อันนี้ก็เลี่ยงภาษีครับ
ผมเคยบอกว่าถ้าคุณเอารถเข้ามาทั้งคันเนี่ย
คุณจะต้องเสียภาษีแค่ไหนกี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็เลยทำให้ราคารถมันแพงขึ้น
แต่ว่าถ้าคุณเอาอะไรเข้ามา ภาษีอะไรมันถูก
ก็มีคนที่ซิกแซคแบบนี้แหละครับ
เอารถทั้งคันนี่แหละถอดเป็นอะไร
ถอดเอายางออกเอาโน่นออกเอานั่นออก
แล้วก็สั่งเข้ามาเป็นอะไรแล้วก็มาประกอบเอา

เขาเรียกว่ารถจดประกอบ
พวกนี้ มีทั้งหมดเท่าไหร่ล่ะครับ
พวกนี้ก็ ลักษณะส่วนหนึ่งเขาบอกว่า ยังครอบครองได้
แต่ว่าต้องไปไล่เบี้ยเรื่องภาษี
เพราะถือว่าตามที่คุณเอามาจดประกอบ
หลีกเลี่ยงภาษีนั้น คุณเอาเปรียบ
คุณไม่เสียภาษีสรรพสามิตรคุณเอาเปรียบสังคม

ปัญหาก็คือว่าคนที่ครอบครองเนี่ย
เขาไม่รู้ เขาไม่รู้เพราะว่าตอนที่เขาไปซื้อเนี่ย
บริษัทรถบอกว่ารถคันนี้เสียภาษีถูกต้องแล้ว
เขามารู้อีกทีนึงว่าเสียภาษีไม่ถูกต้อง
ฉะนั้นคนที่นำเข้ามาก็ถือว่าเขาขายไปแล้วไม่รับผิดชอบ
คนซื้อก็บอกว่าผมซื้อมาเขาบอกว่าเสียภาษีถูกต้องแล้ว

เนี่ยยังมีปัญหากันอยู่
ทั้งหมดเนี่ย ผิดมาตราหกเนี่ยสี่ร้อยสี่สิบห้าคัน มากหน่อย
ทีนี้ที่ผิดมาตรายี่สิบเจ็ด ห้าสิบเก้าคัน
มาตรายี่สิบเจ็ดพวกไหนล่ะครับ

นำรถยนต์เก่าใช้แล้วทั้งคันเข้ามาในราชอาณาจักร
ซึ่งเป็นของต้องห้ามต้องกำจัดในการนำเข้ามาโดยใช้วิธีการสำแดงเป็นสินค้าอื่น
ลักลอบมาด้วยวิธีอื่น
เมื่อนำเข้ามาแล้วก็มีการจัดหาเอกสารที่จะนำไปจดทะเบียนโดยอ้างว่าเป็นรถที่ประกอบขึ้นในประเทศ
พวกนี้เอาเข้ามาทั้งคัน แต่มีวิธีการซิกแซกเลี่ยงภาษีแล้วอ้างว่ามาจดประกอบในบ้านเรา
จริงไม่ใช่เอาเข้ามาทั้งคัน พวกนี้มีอยู่ห้าสิบเก้าคัน หนี
ไล่ยึดต่อ แล้วถ้าที่เหลือเนี่ยถ้ายังครอบครองอยู่
เขาเชิญมาแล้วบอกมาให้ข้อมูลเอารถมาดู
ถ้ายังไม่มา อันนี้โทษจำคุกไปถึงห้าปีนะ ถ้า
ปีนะครับฉะนั้นถ้าคิดจะดื้อแพ่ง
เอารถไปเที่ยวหลบเที่ยวซ่อนอยู่โน่นที่นั่นที่นี่
เตรียมตัวไว้ เขาไปจับได้เนี่ยโทษติดคุกด้วย
ทีนี้ก็ย้อนไปว่า ขบวนการรถเหล่านี้เขาทำกันมายังไง
ขอบคุณหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจที่เขาเปิดเส้นทางลอบขนรถหรูเนี่ย
คือเขาก็ให้ข้อมูลเยอะนะครับว่า
แต่ละปีจะมีรถหรูลักลอบเข้ามาจำนวนมาก
เฉพาะที่จับกลุ่มได้และนำมาขายทอดตลาด
ในปีที่ผ่านมาเนี่ยสามร้อยสี่สิบสามคัน
มูลค่าประมูลเนี่ย สี่ถึงห้าร้อย ล้านบาท
กระบวนการลักลอบนำเข้าส่วนใหญ่จะเป็นผู้มีอิทธิพลภายในประเทศ
ก็ทำให้กระบวนการตรวจสอบหรือจับกลุ่มทำได้ยาก
ขบวนการลักลอบนำเข้ารถยนต์หรูเป็นกระบวนการที่ใหญ่มาก
ซึ่งต้องเป็นคนมีอิทธิพลในสังคมเท่านั้น จึงจะทำได้
ซึ่งการจับกุมของเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรก็มีความเสี่ยงที่จะเผชิญกับผู้มีอิทธิพล
ดังนั้นการจับกุมรถยนต์ดังกล่าวทั้งหมดจึงมาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีสายให้เบาะแส
ทีนี้ถามว่าแล้วนำมายังไง

เขาบอกว่าการลักลอบนำเข้าส่วนใหญ่จะใส่ตู้คอนเทนเนอร์ส่งเข้ามาทางเรือ โดยมีสองรูปแบบ
คือพยายามนำเข้าโดยไม่ให้กรมศุลกากรรู้ เป็นรถว่าเป็นรถหนีภาษีโดยตรง
นี่อีกกลุ่มหนึ่งนะอีกกลุ่มหนึ่ง ตั้งใจให้จับได้ ทำไมตั้งใจให้จับได้ล่ะครับ
เพราะว่าตั้งใจให้จับได้เนี่ยเพราะว่าพอนำออกมาประมูลขายทอดตลาด
คนประมูลส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นรายเดียวกับคนที่สั่งเข้ามานั่นแหละ
คือสั่งเข้ามาต้องการให้จับได้แล้วไปประมูลเอามา
ถามว่าไปประมูลอย่างนี้เนี่ยราคาแพงไหมไม่แพงหรอกครับ
เพราะคนในวงการเดียวกันเนี่ยเขารู้ ว่าถ้านายสุภาพนำเข้ามา
เวลานายสุภาพไปประมูลรถรถเนี้ยคนอื่นอย่ายุ่ง เปิดทางให้นายสุภาพ ได้เอารถของตัวเองออกมา
ราคาก็ไม่แพง เอามาขายก็ยังได้กำไรตั้งเยอะแยะเพราะ ไม่มีคนอยากประมูลแข่งด้วย
เขารู้กันว่างั้นเถอะ อีกอย่างที่สำคัญมากก็คือว่า รถหรูๆพวกนี้ระยะหลังเนี่ย
เขาเรียกว่ามีสมองกลติดอยู่ในรถ พอตอนนำเข้ามาเนี่ยไอ้พวกนี้มันเอาสมองกลเก็บไว้
เอาสมองคนเก็บไว้ คนอื่นคุณมิ้นประมูลได้คุณก๊อฟประมูลได้ผมเอาสมองคนเก็บไว้
คุณเอารถไปใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ รถไม่ปฏิบัติงานไม่ได้สมองกลผมเก็บไว้
ในที่สุดคนไปประมูลรถพวกนี้ก็บอกเฮ้ย ประมูลได้มาแล้ว สมองกลไม่มีใช้ไม่ได้
ไปสั่งสมองกลที่ไหนเขาก็ไม่มีขายให้ ในที่สุด คนที่ไปประมูลสู้ เขาก็บอกอย่างนั้นไม่เอาดีกว่า
สุดท้ายก็ก็ได้เจ้าของเดิมนั่นแหละครับ
ลักษณะลึกลับซับซ้อนเหล่านี้ ถามว่า มีอยู่ไหมมี เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่ เอาเป็นว่า ทั้งหมดที่ทำกันมาได้เนี่ย
ก็เพราะว่ามีคนมีเส้นมีสายมีอิทธิพลมีบารมีทั้งนั้น ที่ไปทำเงินเข้ามา แล้วคนพวกนี้ก็เอาเปรียบ
สังคมเอารถเข้ามา ราคาก็ถูกกว่าเขามาขายตัดหน้า ไปดูสิครับ
ต่ออะไรต่างตามเมืองทองตามใบเทคเนี่ย รถของเขาเนี่ย
คันหนึ่งตั้งสามสิบสี่สิบล้านนะ ไอ้ลัมโบกินี่ที่ไปชนเมื่อวานซืนน่ะ
มาขายกันห้าหกล้านนี่ก็ขายได้ซื้อได้ อ้าวแล้วยังไงเพราะที่
เรื่องนี้อย่างเดียวไม่พอ ตำรวจเองก็แหยงแหยงเวลาจับรถหรู
พวกนี้อย่างมากก็ขอดูใบขับขี่ ไม่กล้าโบกด้วยกลัวเขา
กลัวว่าเดี๋ยวไปเจอรถที่มีเส้นมีสายอิทธิพลเดี๋ยวเขา
ที่ว่าถ้าจะตรวจพอเป็นพิธีก็ตรวจใบขับขี่ แต่ไม่มีทางหรอก
ที่จะไปตรวจว่าตัวเลขทะเบียนรถเป็นยังไง
หมายเลขทะเบียนรถหมายเลขเครื่องยนต์ตรงกันไหม
สมุดที่จดทะเบียนไม่มีทาง
รถพวกนี้ถึงได้ใจไงครับ
ทั้งหมดนี้กำลังจะบอกว่า
เรากำลังจะปฏิรูปความเหลื่อมล้ำในสังคม
ผมเนี่ยชอบที่ผู้บัญชาการยาเสพติด
บอกว่าคนที่หาเงินมาไม่ถูกต้องเหล่านี้

แล้วมาขี่ปาดซ้ายปาดขวาแซงชาวบ้าน
ไม่เห็นใจชาวบ้านที่เขาซื้อรถโดยถูกต้องมั่งหรือไง
และเขาหวังว่ากระบวนการตรวจสอบ
จะต้องเดินหน้าต่อครับคุณก้อฟคุณดาวครับ

บางทีเขามีการขับมาเป็นคาราวานนะรถหรูนะฮะ ใช่

นั่นแหละเพราะว่าไม่รู้ใครเป็นใครไง
คือตำรวจเวลาเข้าไปจับรถพวกนี้มาเนี่ยนะ
พอเอารถมาโรงพักโอ้โหสักกระเดี๋ยวกริ้งกรังกริ้งกรังยกหูกันมา
สุดท้ายภูมิกับก็ไปไปดูลูกน้องว่ามึงหาเรื่องทำไม
คนจับก็แหยงคนจับก็แหยง

ครับ ครับ ได้ครับ ขอบคุณคุณสุภาพนะฮะก็ต้อง
คงต้องใช้กฎหมายแล้วก็กล้าตรวจสอบมากกว่านี้นะ